ยังตามความคืบหน้านะคะคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่กุมภาพันธ์ที่หน้าสารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
ผู้ต้องหาหกคนอยู่ในเรือนจำแล้วไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะชิ้นส่วนของผู้ตายครับ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่านำไปเผาที่จังหวัดนครสวรรค์
เผาที่หนึ่งไปทิ้งที่หนึ่งแล้วก็บางส่วนไปทิ้งน้ำ
ทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำปิงครับตอนนี้เจอบางส่วน
บางส่วนอยู่ระหว่างการตรวจหา ดี เอ็น เอ ว่าใช่ของผู้ตาย
นายวีรชัยพี่ชายของผู้พิพากษาพนิดาหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็ยังลงพื้นที่ไปนะคะปรากฏว่าที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ไปเจอกับร่างทรงคนหนึ่งครับและร่างทรงคนนี้ก็เหมือนกับแบบ
มีอะไรเข้าอะแล้วเขาก็ชี้ชี้จุด อ๋อเหรอ
ชี้จุดที่ทิ้งชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตลงไป
บอกว่าถูกกดอยู่ในน้ำเขาบอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
มึงไปหาอีจุดเนี่ยเลาะไปนี่แหละ เดี๋ยวมึงจะ มึงไปเหมือนกันแต่มึงเลยไปเลยอะ เลยไปเลย ไปเจอ เลยแล้วผมหาเลยแล้ว เออกับมึงหาเลยไปอะมึง

มึงขึ้นมาบนโบอีกสักหน่อยหนึ่ง เออเดี๋ยวก็เจอ ปู่เท่านาคาบอกอย่างนี้ เปิดให้ลูกเห็น
กระดูก หรือถุงอยู่ตรงไหนขอให้ทิ้งหนโดนใจลูกไปให้เจอให้เจอเลย ให้เจอเลย
เอาวันนี้เลยจากขัวเกาะไปประมาณกลางๆ

กูนะ กูจะบอกกันซะเลยนะ มันมีแปดมีเก้า กูไปแล้วว่าเดี๋ยวไอ้ตำรวจมันจับกู อืม
อันนี้ร่างทรงของพ่อปู่เข้าใช่ไหม

บอกว่าเนี่ยหาเลยไปมันต้องไปจุดนี้จุดนี้
ก็เลยไปชี้จุดแล้วก็บอกว่าเหมือนกับถูกกดอยู่ใต้น้ำอะไรแบบนี้
คือผู้หญิงสูงอายุคนนี้ที่เป็นร่างทรงอะค่ะ
ชาวบ้านที่บ้านกลางแดด
พามาที่จุดค้นหาหลักฐานริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็คืออยู่ในพื้นที่ตำบลกลางแดดนะคะ
อำเภอเมืองนครสวรรค์ดอกไม้ทูบเทียนก็มาเต็มเลย

งงเหมือนกันใช่คือตอนแรกก็มาเหมือนคนอื่นทั่วไปเหมือนมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่แหละ
แต่พอนั่งลงไปสักพักหนึ่งเริ่มแบบตัวสั่นเหมือนมีอะไรมาเข้าร่าง
แล้วก็บอกว่าเหมือนเป็นพ่อปู่นาคา แล้วก็กุมาร โอ้โห
คือพ่อปู่นาคาเนี่ยพอพอบอกอะไรเสร็จเนี่ยตอนสุดท้ายก็ยังให้หวยด้วย
นอกจากชี้จุดฝั่งแล้วมีให้หวยด้วยนะ

คุยกับร่างทรงช่วงกุมารเข้าร่างนะคะ
มีช่วงพ่อปู่นาคาแล้วก็มีช่วงกุมารนะคะ
ช่วงกุมารเข้าร่างเนี่ยร้องขออยากกินน้ำแดง
นี่คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วย แล้วก็จะบอกว่าเออเนี่ยที่ตำรวจหาอยู่เนี่ยนะผู้ตายเขายังไม่ได้ไป
หนาวมากถูกจับกดเอาไว้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำไม่ได้
ถูกจับมัดมือมัดปากคุยไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้
ถูกซ้อมก่อนตายด้วยไม่เกินวันสองวันนี้

นี่
มองเห็นไหมเขาอยากขึ้นมาไหม เขาอยากขึ้นแต่ก็ช่วยอะไรช่วยเองไม่ได้เลย
จะโดนจะกดไง
จะกดยังไงบอกพระปู่ทำตะคาให้เปิดเลย
เขาโดนเขากดมาหรืออะไรอะ
ปู่เจ้านะคะจะอยากออกให้หมดเลย
เขาบอกไหมเขาว่าเป็นอะไรเขาเป็นอะไรตาย
เขาบอกมันอยู่แปดเก้านี่ด้วย

ใช่ค่ะเสียงเมื่อสักครู่นี้เป็นพ่อปู่

เสียงเล็กเป็นเสียงกุมารอย่างนี้ค่ะ
มาชี้จุดว่าที่ว่าผู้ต้องหาบอกว่า
เอาใส่ถุงแดงมาทิ้งแม่น้ำแถวนี้เนี่ย

คุณภูริพัฒน์ก็เลยบอกร่างทรงว่าไปไปชี้จุดเลย

แล้วกุมารก็ออกจากร่างไปเลยค่ะ

แล้วทุกคนก็งงมากค่ะ
ไหนดูซิที่ภูริพัฒน์บอกใช่ไหม

แล้วสุดท้ายคือนอนไปกับพื้นเลย
แล้วกลับไปแบบงงทุกคนงงมาก
แต่เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็จุดทูบนะคะ

ค้นเจอ ชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ อืม
เพื่อจะนำไปเป็นหลักฐานสำคัญมาก
การประกอบสำนวนคดี ส่วนการค้นหาวันนี้เมื่อช่วงเที่ยงค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกรามรถหอมผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจน้ำ
หัวหน้าชุดที่นำถุงสีแดงต้องสงสัยของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ไปเจอ
ครับบริเวณแนวสันทรายหัวเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลกลางแดด
อ่าเพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่านำชิ้นส่วนใส่ถุงพลาสติกสีแดงสามถุง
ครับ แล้วเอาไปทิ้งแล้วเขาไปเจอถุงไง อืม อ๋อนี่เจอเนี่ยเห็นไหม อ๋อ
เป็นถุงหูฮิ้วเนี่ยค่ะแปดสิบคูณแปดสิบเซนติเมตรอืม
คาดว่าผู้ก่อเหตุใส่ชิ้นส่วนร่างของพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
เอาไปทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เคาะนะคะ
เคาะเคาะเอาเศษอะไรต่างที่อยู่ในถุงอะค่ะออกแล้วก็มาดูเพื่อนำไปตรวจหา
ดีเอ็นเอถุงใบนี้เนี่ยก็ต้องเอาไปให้ผู้ต้องหาที่รับสารภาพอะค่ะ
ดูว่าใช่ถุงใบเดียวกันหรือเปล่ามันใช่ไหม ส่วนการค้นหาก็ยังใช้แผนเดิมนะคะเบื้องต้นคือเจอเพิ่มเติมแค่นี้นะคะก็ยังใช้แผนเดิมยังหาต่อยังไม่หยุดนะคะ คือใช้เรือยางลากหย่อนเหล็กด้านหลังนักประดาน้ำเรียงแถวเหมือนลักษณะลากอวนลากทวนน้ำสแกนพื้นที่ใช้โครับ ครับดรนบินสำรวจเหนือเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณ
ส่วนการค้นหาอีกจุดหนึ่งก็คือที่ริมแม่น้ำปิงหน้าวัดไซใต้จุดนี้ค้นหาโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องนะคะที่คนร้ายเอาไปโยนทิ้งไว้ก่อนหน้านี้เจอไปแล้วสอง เครื่องของผู้ตายเครื่องหนึ่ง ของคนร้ายเครื่องหนึ่งยังหาของคนร้ายอีกสองแ ต่ก็ยังไม่เจอที่จุดนี้นะคะ ใช่ ครับอืมครับ ชิ้นส่วนกระดูกก็เจอบ้างแล้วผล ชนสูตรเบื้องต้นตรวจพิสูจน์เบื้องต้นบอกว่าก็ตรงกับ ดี เอ็น เอ ญาติของพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาแต่ผลอย่างละเอียดเนี่ยยังไม่ออกมานะฮะใช่ค่ะถูกต้องค่ะในน้ำนี่ยังไม่เจออะไรเยอะ
เผาแล้วเอาไปทิ้งบนดินนะคะ